คนละเพลงคนละเพลง อะคนละหลิวนะอัน

ตอน นี้นะฮะเรา ได้รับเกียรตินะฮะ ดีใจมากค่ะ

ทุกคนคงอยากทราบแล้วล่ะว่า
ตอนเช้าๆแบบนี้น้องเนยเขาทำอะไร

โทรหาน้องนัทผู้สื่อข่าวของเราเลยครับ

ตอนนี้นัทเนโกจัมอยู่ที่อยู่ที่เดียวกับเนยเนโกจัมใช่ไหมครับ

โอเค โอ้โห แน่นอนจะต้องเป็นสถานที่ออกกำลังกายของน้องเนยแน่นอนนะฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องเนยนี่ตอนนี้อยู่ที่นั่นไหมอยู่ที่นั่นยัง
ตอนนี้อยู่ที่ นี่แหละครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว พับละ เดี๋ยวหยุดเล่น โอ้โหอีนี่ ไหวเปล่า ไหวไหม
ก่อนมะ หยุดก่อนมะ ข้างหลังเห็น เฮ้ย

น้องเนยอยู่ข้างหลังกับผมหุ่นแซ่บมากหุ่นน่ารักมากนะครับ

นัดช่วยไปไกลๆได้ไหมไปไกลๆ ไปไกลๆ นัด
เพราะตอนนี้อยากเห็นน้องเนยเต็มที่แล้ว อ่าอ่า
จะคุยเหรอมากจะพูดเรื่อยหน่อยนะฮะ
สักครู่นะฮะสักครู่นะ ฮัลโหล

ย สวัสดี ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับน้องเน ย สวัสดีค่ะ
นี่พี่เปิ้ลนะ พี่เปิ้ลนาคอน
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เปิ้ล เออ
ตอนนี้เราอยู่กับผู้อ่าผู้สื่อข่าวอีกสองคนนะ ค่ะ
ชื่อใบตองแล้วก็เชอรี่นะคะ
สวัสดีคุณเนยค่ะสวัสดีค่ะ
เราด้วยนะฮะ โอ้ยน้องเนยโอ้โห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
เพื่ออะไรเพื่อไปร้องเพลงรักษาหุ่นหรือว่าส่งเข้าเข้าประกวด
ก็ไม่ถึงส่งเข้าประกวด
ถ้าส่งเข้าประกวดต้องใช้เวลาบิวสิบปีมั้งคะเนย
อยากจะบอกว่า อยากจะบอก
สวย มาก หน้าตอนนี้ใช่ไหมคะ หน้าตอนนี้สวยมาก
ก็จริงๆนานแล้วค่ะคือเนยออกเนยเริ่มออกกำลังกายมาประมาณได้ปีกว่าๆเกือบสองปีแล้วค่ะที่แบบว่าออกกำลังกายแบบเป็นประจำอะค่ะ
แต่แต่ก่อนเนยก็หุ่นดีอยู่แล้วนะ แล้วพอมาออกนี้ปุ๊บ อืม
คือจริงสมัยก่อนเนี่ยเนยแบบว่าดูแลหุ่นด้วยกันเหมือนแบบ ดูแลเรื่องการรับประทานอาหารอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยคือมันจะได้แบบมีแรงแล้วก็แข็งแรงก็หุ่นเฟิร์มอะไรอย่างนี้ด้วย
แล้วก็ออกกำลังกายคือในว่ามันได้สุขภาพจิตที่ดีด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์นะเป็นกระแสมาก ๆ เลย สำหรับสาวไทย ค่ะ
ไม่ใช่ผอมแล้วก็แบบโอ้โหแขนย้วยๆหย่อนๆนะ
แต่อันนี้เนี่ยจะ เซ็ตให้ตึงและเห็นกล้ามเนื้อหน่อยๆ ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเนยค่ะวันนี้มากับใครคะ

ทำไมทำไมมาคนเดียว อะวันเนี้ ย ทำไมไม่ชวน พี่อะไรนะพี่

เรื่องส่วนตัวอยากยุ่งกับเขาเหลือเกิน
มาจริงหรือเปล่ามาด้วยกันหรือเปล่า นะ อ้าวพี่เปิ้ล ไม่

มาเล่นแบบ ซี ที จี ก็อยู่ใกล้ๆบ้านอะไรนะคะ
ไม่ชวนด้วยกันมาด้วยกันออกกำลังกายด้วยกันเหมือนคู่อื่นอย่างนี้เหรอ?

ก็จริงก็มีไปออกด้วยกันบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคือตอนเช้าส่วนใหญ่จะเป็นเนยคนเดียวมาออก

กับเรื่องส่วน ตัวเขาเหลือ เกินนะไป้ ถามนู่นถามนี่เขามากับคู่คนนั้น อยากรู
ชื่ออะไรนะชื่อชื่ออะไรเผื่อบางคนก็ยังไม่รู้
ล่าสุดเนี่ย ค่ะ ล่าสุดป้าแม่บ้านพี่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้
เนย คบกับใคร คะ อ๋ออะอะเนยเนยตอนนี้แบบเป็นไงบ้างหลังจากผ่านข่าวคราวมาอะไรอย่างเงี้ย

รู้สึกยังไงแบบมัน สบายใจ ขึ้นไหม โอเคนะโอเคอยู่นะ
โอเค เรามาส นใจ เรื่อง ราวที่ Happy ก็ ก็เนย เนยไม่ได้
เนยไม่ได้คิดมากนะเนยก็เฉยๆ

ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับที่บ้านของพี่ฤทธิ์มาบ้างหรือยัง
ก็ยังค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยอะไร
แล้วก็ตอนนี้คือเราก็ทำตัวปกติอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อืมค่ะ โอ เค อ๋อ เอาหน้า

มันมันก็ต้อง มันก็ต้องใช้เวลาค่ะ น้องเนยอืม

พี่เปิ้ลพี่ตองพี่เชอรี่อยากถามอะไรน้องต่อไหมจ๊ะ

ปกติน้องเนยเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนดีอยู่แล้ว

ไอ้ชุดที่น้องเนยใส่เนี่ยนี่คือธุรกิจของน้องเนยด้วยใช่ไหม
ค่ะเนยก็ทำร่วมกับพี่ภูมิกับพี่เออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นพี่ ภูมิกับพี่เอค่ะ เนยก็จะช่วยใน เรื่องเหมือนแบบ ว่า อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเนย ขาคุณเนยขา
ทำไมฮะ ทำไม ขอแทรกนิดนึง ทำกับพี่ภูมิกับพี่เอพี่ภูมินี่เป็นแฟนเก่าใช่ไหม แล้วมา ธุรกิจร่วมกันมีปัญหาไหมล่ะ ทำไม ทำธุรกิจร่วมกัน ก็จะไป

คบกันแป๊บเดียวแล้วเราก็เลิกกันมานานสามจะสี่ปีแล้วค่ะ

ก็เป็นเพื่อนทางธุรกิจกันไป นะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งธุรกิจตอนนี้มีชื่อว่าอะไรนะชุดออกกำลังกายเนี้ยค่ะ
ชื่อว่าแบรนด์แบรนด์ชื่อว่าสนิมค่ะ
สนิม ใช่ไหมเ พราะว่าเก๋ มากเลยนะ มาเลย ค่ะ อะ อะไรนะคะขายของขายของขายของได้เต็ม ที่
เก๋มากมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นชุดสำหรับออกกำลังกาย
แต่ว่าอนาคตก็อาจจะมีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติม

แล้วก็เฟซบุ๊กค่ะ อ๋อ
เข้าเข้าไปดูเข้าไปดู ชื่อสนิมสนิม underscore official ค่ะ เข้าไปดูได้ ไอจีร้าน

ผู้ชายมีไหมเดี๋ยวเผื่อพี่จะ ใช้ มีมีมี
มีค่ะของผู้ชายมีค่ะ ค่ะ โอเคนะฮะ ดี

ก็ขอให้แฮปปี้ทั้งเรื่องของความรัก
แล้วก็เรื่องของธุรกิจที่ตัวเองทำด้วย
แล้วล่าสุด จะกำลังจะมีเพลงใหม่ไหมกำลังขอบคุณค่ะ

ผลงานอะไรไหมคะ ก็ตอนนี้ตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่มี
ค่ะผลงานเกี่ยวกับ เพลงหรืออะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็ติดตามเรื่องธุรกิจอะไรอย่างนี้ไปก่อนยัง ไม่มี
ก็ ดูในไอจีเนยก็ได้โอเค

งั้นรีบออกมาเร็วๆนะ เพราะว่าพวกเรารอกันอยู่นะฮะ
และที่สำคัญนะครับ ออกกำลังกายอย่างนี้

พี่เปิ้ลด้วยนะ จูน เดี๋ยวหลังคลอดเสร็จพาไปออกหน่อย

เออ ได้ได้ค่ะมาออกด้วยกันก็

แต่ก่อนจะพาพี่จูนไปพาผู้สื่อข่าวของเราไปก่อนนะ
ฝากน้องนัทให้ผอมเพลียวกลับมาด้วยแล้วกันนะคะคุณเนย เออช่วยหน่อย
ไม่ต้องเอากลับมาที่ไทยรัฐนะคะ โอเคไหมคะ

ที่ให้เรามีโอกาสได้มาดูนะฮะชีวิตของน้องเนยนะครับ ค่ะ
ว่าเช้าเช้าแบบนี้น้องเนยทำอะไร

ขอให้ ประสบความสำ เร็จทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณนะคะ

เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำของเราวันนี้แล้วก็

ข้างล่างมีธนาคารไทยพาณิชย์อยู่
ไม่ได้ เฮ้ยเรื่องจริงพี่เปิ้ล จูน ก็เป็น ไปจริงปะเนี่ยพี่เปิ้ล ถ้าบอกว่า ทำเนียนทำเนียนขับไปจอดรถเนี่ยโอเคเชื่ออยู่
ใช่ อะไรเล่าไปจริง ๆ เป็นสมาชิกอยู่ เอาใช่
เดี๋ยวให้ดูน้องเนยเขาออกกำลังกายวันนี้เป็น คลาส ที่นี่ครูเขาเก่งนะฮะ
นี่นะฮะ วิธีการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดดูทุลักทุเลมากเลย แค่จะเอาขาขึ้นไปเกี่ยว กับเชือก ฉันว่า ไม่ใช่แค่ทุลักทุเลทุรนทุรายด้วยตอนเนี้ย นี่และนี่ก็คือเรื่อง

โปรดติดตามตอนต่อไป